ที่อำเภอกระโปงจังหวัดพังงา มีหลายท่านรับรู้ถึงแรงสั่นไหวนะคะ
แต่ว่ายังไม่มีรายงานความเสียหายนะคะให้คุณผู้ชมได้ดู อีกครั้งหนึ่งนะคะ
นี่เป็นภาพที่กล้องวงจรปิดที่บ้านหลังหนึ่งในพื้นที่เนี่ยจับแรงสั่นสะเทือนตรงนี้ไว้ได้เนี่ยค่ะ
แล้วก็มีระดับความลึก สี่ กิโลเมตร ที่ตำบลท่านาอำเภอกระโปงจังหวัดพังงานะคะ
กรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยประกาศเตือนประชาชนแต่ว่ายังไม่มีความเสียหายจากเหตุแผ่นดินไหวในครั้งนี้นะคะ
แล้วก็ต้องขอแรงคุณผู้ชมเลยนะคะอยู่ตรงจุดไหนถ้าพบความเสียหายสามารถแจ้งไปได้
ที่ศูนย์ปฏิบัติการธรณีพิบัติภัยกรมทรัพยากรธรณีนะคะเดี๋ยวฉันให้เบอร์ไว้นะคะ ศูนย์ สอง หก สอง หนึ่ง เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง อะ
ถามว่าเกิดจากอะไรนะคะมันมาจากการเลื่อนตัวของกลุ่มรอยเลื่อนคลองมะรุ่ย
ที่มีการวางตัวในที่ตะวันออกเฉียงเหนือตะวันตกเฉียงใต้
เลื่อนตัวตามแนวระนาบเหลื่อมซ้ายนะคะนี่คือคำอธิบาย
แล้วถ้าเดี๋ยวมีข้อมูลเพิ่มเติมศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติก็จะแจ้งเตือนให้ทราบ
ในลำดับต่อไปนะคะโอ้โหอันนี้อันนี้แรงนะ ครับ
มีน่าล่ะคุณผู้ชมที่ดูข่าวเย็นไทยรัฐ ส่งข้อความเข้ามาบอก เนี่ยค่ะ ค่ะ
รับรู้ได้สิ น้ำในขวดยังสั่นไม่สั่นได้ยังไงเนี่ย ถือว่าแรงนะเนี่ย อืม อ๋อเนี่ยค่ะค่ะ
ขอบพระคุณคุณผู้ชมที่ส่งข้อความกันเข้ามานะครับ ค่ะ